โพสต์สดร้อนเนี่ย พรุ่งนี้เก้าโมงเช้าผมขออนุญาตกลับไปอาศัยอยู่บนผืนแผ่นดินไทย
และร่วมอากาศหายใจกับพี่น้องคนไทยด้วยคนนะครับ
นี่ครับคุณผู้ชมฮะ โพสต์นะครับเมื่อ สิบหกนาฬิกาสี่สิบนาทีนี้เอง
เนี่ยครับนี่คือความเคลื่อนไหวล่าสุดจริงๆนะฮะ นี่แหละครับคุณผู้ชมครับ ค่ะ
เอาล่ะเรามาดูนะครับทางท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับ
ยืนยันว่าคุณทักษิณจะกลับวันพรุ่งนี้แล้วก็เตรียมกำลังตำรวจนะครับ
ดูแลความปลอดภัยตั้งแต่สนามบินนะครับจนถึงเรือนจำฮะ
พลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประพัฒน์ครับผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติยืนยันว่า
ได้รับการประสานนะครับว่านายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรี
จะเดินทางกลับประเทศไทยวันพรุ่งนี้
ขณะนี้รอการยืนยันจำนวนผู้โดยสารและเที่ยวบิน
ซึ่งช่วงเย็นวันนี้จะทราบข้อมูลทั้งหมดอย่างชัดเจน
โดยวันนี้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ซักได้ซ้อม
มาตรการดูแลความปลอดภัยและส่งตัวอดีตนายกรัฐมนตรี
เพื่อผ่านการตรวจและยืนยันตัวตนจากสำนักงานตรวจคนเข้าเมือง
หรือตมจากนั้นตำรวจกองบังคับการตำรวจนครบานสอง
จะรับมอบตัวเพื่อลงบันทึกประจำวันและนำตัวไปยังศาลดีกา
แผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองนะครับ
ที่สนามหลวงเพื่อยืนยันว่าเป็นบุคคลตามหมายสารและออกหมายขัง
จากนั้นจะส่งตัวให้กับกรมราชธรรมเพื่อนำตัวไปควบคุมที่เรือนจำ
ตำรวจจะดูแลความปลอดภัยและการจราจรในทุกจุดทุกขั้นตอน
ส่วนแผนการรองรับมวลชนนะครับที่จะมาให้กำลังใจอดีตนายกรัฐมนตรี
ท่านผบตรบอกเตรียมสถานที่ไว้ยืนยันว่า
ทุกอย่างมีมาตรการและเตรียมความพร้อมไว้ทั้งหมดแล้ว
แต่ขณะนี้ยังไม่ทราบจำนวนมวลชนที่จะเดินทางมาให้กำลังใจนะครับ
แล้วก็ยังไม่ได้รับรายงานว่านางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรี
จะมาพร้อมกับนายทักษิณหรือเปล่า
ซึ่งการดูแลความปลอดภัยอดีตนายกรัฐมนตรีตำรวจนะครับ
จะดูแลเช่นเดียวกับการดูแลบุคคลสำคัญ
เนื่องจากอาจเกิดอันตรายได้ฟังผบตรครับ
ก็ได้รับการประสานมานะครับว่าจะจะเดินทางมา
แต่ว่าเราก็ขอความชัดเจนเรื่องเที่ยวบินอีกครั้งหนึ่งนะครับ

ถ้าเรารู้ว่าเป็นมีรายชื่อผู้โดยสารปุ๊บเราก็สามารถ ทำได้เลยนะครับ
อันนี้ก็เตรียมความพร้อมไว้ของวันพรุ่งนี้ไว้แล้วนะครับ
ก็ห่วงเรื่องความ ปลอดภัยเรื่องอะไรต่างๆเราก็ทำให้ดีที่สุดนะครับคิดว่า
เชื่อว่าเราได้กำหนดแล้วก็วันนี้ก็มีการซักซ้อมกันด้วยนะครับ
เราก็ทำเหมือนที่เราดูแลให้ความปลอดภัยนะครับ
คนที่สำคัญอะไรต่างๆอันนี้ถือว่าเป็นคนที่ มีโอกาสที่จะมีภัยคุกคามได้นะครับ
ขณะที่พลตำรวจโทประจวบวงศุกร์นะครับ
ท่านผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ท่านประชุมร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่ห้องประชุมสนพระราชวังนะครับ
ในการนะครับรับอดีตนายกรัฐมนตรี
พลตำรวจโทประจวบระบุว่ามีการเตรียมความพร้อมในแต่ละจุดไว้แล้ว
ทั้งสารดีกาและเรือนจำ
ส่วนมวลชนที่มารอรับนั้นนะครับได้ประสานกับผู้นำมวลชนแล้วคาดว่า
จะมีอยู่ทุกจุดที่นายทักษิณจะเดินทางไป
ซึ่งจากการข่าวยังไม่มีอะไรน่าเป็นห่วง
ความของนายสุเทพเทือกสุบรรณที่ศาลฎีกาแผนก คดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง
ซึ่งก็ตรงกับนะครับที่นายทักษิณจะต้องเดินทางไปที่ศาลฎีกา
ฉะนั้นเรื่องของมวลชนทั้งสองฝ่าย
กองบังคับการตำรวจนครบาลหนึ่งเป็นผู้ดูแลความเรียบร้อยครับ

ในเรื่องของมวลชนที่เขาจะมารับนี่เราต้องมีความเพิ่มความกัง
ก็จะประสานนะประสานประสานผู้ที่นำมวลชนมานะครับ
ว่าปริมาณจำนวนเท่าไหร่นะครับ
เราจะไปตรงไหนยังไงจะได้จัดเจ้าที่อำนวยความสะดวกนะครับ
ตอนนี้การข่าวเนี่ยครับจะมีมวลชนไปให้กำลังใจบริเวณจุดไหนยังไงบ้างครับ
ก็ยังน่าจะมีทุกจุดนะครับ
แต่ว่าปริมาณแค่ไหนยังไงเนี่ยกำลังประสาน
การข่าวตอนนี้มีอะไรที่น่าเป็นห่วงไหมครับ
หรือว่าตอนนี้ทุกอย่างยังเรียบร้อย

ขณะที่เพจเฟซบุ๊คเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานคร

เรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครขอประชาสัมพันธ์การงดเยี่ยมญาติณเรือนจำ
ในวันอังคารที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม
เพื่อเป็นการรักษาความปลอดภัยในพื้นที่เขตเรือนจำกลุ่มลาดยาว
อาจมีกลุ่มมวลชนเข้ามาในพื้นที่เป็นจำนวนมาก
จึงขอปิดการเยี่ยมญาติหนึ่งวันและยังคงเปิดการเยี่ยมญาติ
แอปพลิเคชันไลน์ตามปกติครับ
ค่ะนี่แหละค่ะก็คือความเคลื่อนไหว ในวันนี้นะคะแต่ ฮะ